ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับเด็กชายวัยแปดเดือนคนหนึ่ง เชื่อว่าใครเห็นเรื่องนี้ก็ต้องสะเทือนใจ ใช่ค่ะ
นะครับอ่าเพราะว่าหนูน้อยคนนี้เนี่ย
ที่อายุเพิ่งแปดเดือนเนี่ยอยู่ที่พระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อ่าปรากฏว่า น้องเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในเขาเรียกรถวงอะ
ค่ะมันเป็นเหมือนรถเข็นหัดเดินของเด็กลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมคือ
เด็กจะอยู่ตรงกลางแล้วตัวรถเนี่ยจะเป็นวงกลมล้อมรอบ
แล้วก็มีล้อข้างล่าง เมื่อสองวันก่อนนะ
แล้วตอนที่น้องกำลังเล่นรถวงรถหัดเดินอยู่ในบ้าน
ที่หน้าบ้านซึ่งมีประตูรั้วปิด ใช่ค่ะ
แม่อยู่ด้วยใช่ไหม แม่ก็อยู่แม่นั่งเล่นไลน์อยู่
และเนี่ยค่ะมันมีจังหวะที่รถน้องมันไหลออกมาจากบ้านนะคะแล้วบ้านอยู่ริมถนนไง
ไหลออกมาแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกคันนี้ขับมาพอดี
ถ้าสังเกตเห็นคือรถบรรทุกอะพยายามหักหลบแล้วนะ
แต่มันไม่พ้นเพราะว่าด้วยความเป็นทางลาดรถมันไหลมาด้วยความเร็วเห็นไหมคะ
แล้วมันมันไหลมุดเข้าไปใต้ท้องเลยอะ ใช่ค่ะ รถบรรทุกช่วงยาวด้วย
แม้ว่าหัวจะหักหลบพ้น แต่ตรงกลางมันไม่พ้นนะคะ
ก็เหยียบเข้าไปเต็มเต็มเลย เหยียบเข้าไปแล้วเนี่ย
เด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้นะฮะคือจังหวะล้อก็โอ้โห
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าต้องมาบอกแม่นะ
เพราะว่าแม่นั่งอยู่ตรงแคร่หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้าน
เพิ่งรู้ว่ารถลูกเนี่ยหลุดลงไปแล้วถูกรถบรรทุกทับ
คือยังไม่รู้เลยนะตอนนั้น เพราะ
ก้มหน้าพิมพ์ไลน์อยู่ แม่ยอมรับแม่บอกว่าจังหวะนั้นน่ะ แม่ก็ยอมรับ
พอดีพี่สาวไลน์มาหา ด้วยธุระส่วนตัว
ก็กำลังก้มหน้ากำลังจะกำลังพิมพ์ตอบอะค่ะครับ
ซึ่งแม่ก็บอกว่าประตูบ้านมันก็มีเหมือนเป็นรั้วกั้นอะ
สูงหนึ่งเมตรอันนี้ค่ะก็กั้นเอาไว้แล้ว
แล้วก็เอาตัวล็อกตัวล็อกเรียบร้อยใช่ไม่รู้ว่ารถลูกหลุดลงไปได้ยังไง
ลูกอาจจะที่อยู่บนรถวงรถหัดเดินอาจจะกระแทกไปกระแทกมาแล้วก็
ทำให้รั้วมันเปิดออกแล้วก็ไหลออกไป
เพราะว่ามันเป็นพื้นลาดลงไปพอดีไง ใช่คือลักษณะบ้านมันจะเป็นทางลาดอยู่แล้ว
แล้วก็ลงไปที่ถนนเลยเพราะว่าอยู่ริมถนนติดกันนี่พ่อนะคะ
พอรู้เรื่องก็ซุดลงไปกับพื้นเลยเหมือนกันคือไม่มีใครทำใจได้ค่ะ
ทีนี้คนที่ขับรถบรรทุกก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคนขับรถบรรทุกคือนายสนานโสภาพงศ์
อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะเขาก็อยู่ตรงนั้นอะอยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
ทีนี้จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยแม่เนี่ยกรีดร้องเลยนะ
แล้วก็ตะโกนใส่หน้าคนขับรถสิบล้อเลยบอกว่าคุณฆ่าลูกฉัน

แต่มันก็มีคำถามตามมานั่นแหละ

ว่าตกลงแล้วมันเป็นความผิดของใคร
คือแม่เนี่ยก็โทษคนขับรถบรรทุก
ว่ามาทับลูกเขาแต่ขณะที่พ่ออะ
ก็ทวงถามตัวแม่ภรรยาตัวเองนี่แหละว่าอ่า

ส่วนคนขับรถบรรทุกก็บอกว่าผมก็พยายามหักหลบแล้ว
ผมหักแล้วถ้าดูเนี่ยดูคลิปกล้องวงจรปิดเห็นเลยว่าเขาเห็น
แล้วหักออกไปแล้วจนล้อหน้ามันพ้นแล้วแต่ คือยังไง
องศาการไหลของรถที่มันมีล้อเยอะขนาดนั้นมันไหลเข้าใต้ท้องไปเลยเขา
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงแล้วกล้องวงจรปิดภาพออกมาแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนัญชัยชาญผู้กำกับการสพพระสมุทรเจดีก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวคดีนี้เนี่ยต้องรอให้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตคือน้องวัยแปดเดือนเนี่ย
จัดงานศพให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ต้องเรียกพ่อแม่มาสอบปากคำว่า
มีส่วนประมาทร่วมกับคนขับสิบล้อที่ทำให้เด็กวัยแปดเดือนคนนี้ตายหรือเปล่า
คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะแม่เด็กเองก็บอกนะว่าเสียใจ
เสียใจมากที่มีส่วนประมาททำให้ลูกชายต้องตายครับ
รวมถึงญาติญาติและเพื่อนบ้านก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งโอ้โหบรรยากาศเนี่ย ทั้งเศร้าใจทั้งสลดใจเลย
แล้วก็ขึ้นรถเดินทางไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
รับร่างลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูทางตำรวจในการสอบปากคำอีกทีนึงแล้วกันว่า

แต่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่าย
ทนายคลายทุกข์ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะฮะ
ก็ให้ความรู้ด้านกฎหมายบอกว่ามันก็แยกเป็นได้สองส่วนนั่นแหละ

เพราะแม่เด็กก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยก็เล่นไลน์อยู่
แล้วรถของลูกก็หลุดลงไปที่ถนน
ก่อนจะถูกรถบรรทุกทับจนเสียชีวิต
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าประมาทเลินเล่อปล่อยประละเลย
นะเพราะว่ามันก็มีทางป้องกันได้หลายสิ่งหลายอย่าง
เรื่องของประตูรั้วเรื่องของการเอาใจใส่ดูแล
ต้องไปดูตำรวจต้องตรวจสอบว่าหนึ่งก็คือ
ขับมาด้วยความเร็วปกติไหม อ่า เออเร็วมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเป็นความเร็วปกติในพื้นที่ชุมชนแบบนี้นะ
ลักษณะแบบนี้อ่า ภาพที่เห็นเนี่ย มันสื่อให้เห็นว่า
ได้พยายามตั้งใจที่จะหักหลบหรือว่าเบรกอย่างเต็มที่แล้วหรือไม่
อันนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด นะครับที่สุดแล้วถ้ามันมีความประมาทกันทั้งหมด ใช่
มันก็เป็นประมาทร่วมได้นะครับแต่เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะฮะ
ใช่ค่ะเวลาใครที่มีเด็กเล็กอยู่ยังไงก็คือต้องอยู่ใกล้มือ
คว้าถึงเอื้อมถึงปล่อยไม่ได้ละสายตาไม่ได้เลยจริงจริง ครับ